คุณผู้ชมมาดูเรื่องของความสามารถของเนรน้อยกันหน่อย
ช่วงนี้ก็มีการจัดบรรพชาสมเนรพักฤดูร้อน
ในหลายวัดด้วยกันนะคะเด็กก็ให้ความสนใจนะคะ
ที่จังหวัดนครสวรรค์มีเนรน้อยในศูนย์ปฏิบัติธรรมหนองศาล
เขาได้รับการอบรมสั่งสอนในช่วงนี้แหละ
ให้มีการเดินจงกลมนั่งสมาธิ
ทีนี้เณรน้อยรูปหนึ่ง ฝึกฝนจนสามารถเห็นตัวเลขได้เลยนะคะ แม้ ครับ

ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นิมิตนะโอ้โห
แต่ถ้าเขียนอะไรไปแล้วเอามือปิดไว้เอาปิดตาเอากระดาษปิด
แล้วถามว่าตัวในนั้นมีตัวเลขอะไร
วันที่สิบหก ผมว่าจะเอารถออก

ตัวเลขอะไร ไม่ใช่สิคะเขียนไว้ให้แล้วแล้วถามว่าเนรในมือเนี่ยตัวเลขอะไร
หรือให้เนรปิดตาแล้วถามเนรที่เขียนอยู่เนี่ยตัวเลขอะไร

เดี๋ยว ไปดูความเดี๋ยวไปดูความสามารถของเณร กันก่อน นะคะ แม่นขนาดนั้นเลยเหรอ ไป ดูฮะ

ไทยรัฐ อะไรอีกครับ วี ที ทีวี อ่า เอ๊ะท่านรู้ได้อย่างไร ขนาดนี้เลยเหรอ?
จากเห็นตัวเลขข้อความก็ยังเห็นด้วยนะ นี่อ่านได้แบบนี้เลยนะคะ
นี่อ่านแบงค์ได้ด้วยนะแค่เอามือจับเท่านั้นเองนะ
ความสามารถของเนน้อยรูปนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกสมาธิ
ภายในศูนย์ปฏิบัติธรรมหนองศาลค่ะอยู่ในตำบลหนองกระโดนอำเภอเมืองนครสวรรค์
พระสมชาติสุจินโนเป็นผู้ดูแลศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้หรือว่าอาจารย์เคเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังบอกสอนให้เนรที่มาบวชภาคฤดูร้อนประมาณ สามถึงสี่ รูป
นั่งสมาธิและฝึกฝนจนเกิดภาวะจิตบริสุทธิ์
จดจ่อและตั้งมั่นอยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนานเข้า
ก็จะสามารถน้อมนำสิ่งที่ต้องการมาสู่เราได้
ซึ่งทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้
แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกฝนนะคะ
สมาธิตอนเช้าแล้วก็กลางวัน แล้วก็กลางคืนนั่งสมาธิในลานธรรมที่มืด ตอนคืน

แล้วมันจะมีแสงออกมา อ๋อ แล้วแล้ว
แล้วที่เราเราปิดตาเนี่ย เวลาที่เอากระดาษไปให้เนี่ยแล้วเขียนอะไรเนี่ย

มันเห็นตรงหน้าผากใบบัวมันจะขึ้นตรงหน้าผากเลย อ๋อ

ของหนูเห็นยังไงลูก เห็นเป็นจุดจุด
สำหรับการทำจิตให้บริสุทธิ์ตามแนวทางพระพุทธศาสนาก็มีหลายระดับขั้นนะคะ
ขั้นแรกก็คือการฝึกใจให้บรรเทาจากสิ่งอันเป็นกิเลสก็คือความโลภความโกรธ
เมื่อทำได้แล้วก็ต้องพยายามทำจิตใจให้แจ่มใส
ไม่ให้มีอารมณ์ขุดมัวหรือเกิดความกังวล
ซึ่งการจะทำเช่นนี้ได้ก็ต้องเกิดจากการบำเพ็ญกุศลรักษาศีลและแผ่เมตตานะคะ
ส่วนขั้นตอนต่อไปขั้นสูงก็คือการฝึกจิตให้บริสุทธิ์
การปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิและเจริญภาวนาค่ะ